คุณผู้ชมฮะไปที่บ้านของชาวบ้านที่จังหวัดเชียงราย

คุณป้าขนองเมื่อวานตื่นมาตอนเช้าตกใจ
เอ๊ะทำไมต้นกล้วยที่บ้านเนี่ยมันล้มระเนละนาดแบบนี้

คุณเนี่ยทั้งสวนหลังบ้านเนี่ยโอ้โหแล้วก็ต้นมงต้นไม้อื่นกระจัดกระจาย
ต้องไปดูนะคุณว่าเป็นแบบอะไรเป็นช้างมา

หรือมีสัตว์ตัวไหนอะหมีอะไรอย่างนี้มาบุก
สัตว์ใหญ่หรือเปล่าเพราะต้นกล้วยต้นหนึ่งจะโค้นทีจะล้มที
หรือว่าจะกัดแทะอะไรแบบนี้มันต้องเป็นสัตว์ใหญ่

ทีนี้ตื่นตกใจกันหมดทั้งหมู่บ้านทั้งชุมชนเลย

แล้วก็พูดต่อกันไปบอกว่านี่หมีบุกหมู่บ้านเรา

คุณป้าบอกเมื่อวานนะตื่นมาตอนเช้านะปรากฏว่าตกใจฮะ
เพราะเห็นว่านี่ไอ้ต้นก้งต้นกล้วยหลังบ้านเนี่ย
มันเสียหายไปหมดแล้วก็พบรอยสัตว์ป่า
รอยเท้าสัตว์ป่าด้วยนะคุณนะเหมือนว่ามันเนี่ยมาฉีก
มากัดมากินหยวกกล้วยกลางลำต้นเลย
ทำลายรั้วกระเบื้องรวมทั้งยังกัดสายไฟส่องสว่างริมทางจนขาดด้วย
และรอยเท้าที่ว่าเนี่ยคุณเห็นเขาบอกว่ามันมีห้านิ้วเลย
พอบอกไปห้านิ้วทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเจ้าหมีขอ
หมีขอนี่เขาขอหรือยังคะ ไม่ขอฮะแต่
มันมาเนี่ยลักกินแบบนี้คุณผู้ชมเขาบอกว่าเป็นหมีขอแม่ลูกแน่เลย
อารวาสในหมู่บ้านในชุมชนของเราเอาไปแจ้งผู้ใหญ่แจ้งกำนันหน่อย
ทีนี้กำนันตำบลโรงช้างประสานประสุทธิ์อำเภอแดดเนี่ย
ลงพื้นที่ในการตรวจสอบทางประสุทธิ์ลงมานะ
บอกว่าลักษณะรอยเท้าก็น่าจะเป็นหมีขอ
แล้วก็มีรอยเล็บฉีกต้นกล้วยเป็นเส้นๆเลยซึ่งพื้นที่นี้อยู่ห่างจากดอยหัวโง้มที่อำเภอพานดอยอุทยานแห่งชาติแม่ปึมสองกิโลเมตรเท่านั้นเอง
ว่าสัตว์ป่าอาจจะหนีไฟป่าหรือเข้าสู่ช่วงฤดูแล้งก็เลยออกมาหาอาหารโดยเฉพาะหมีฮะมันจะชอบกัดกินหยวกกล้วย
จึงกำลังจัดกำลัง ขอเจ้าหน้าที่นะ
จัดกำลังออกลาดตระเวนเพื่อป้องกันอันตรายในพื้นที่
คุณผู้ชมฮะนี่ฮะเป็นเหตุระทึกในพื้นที่
คุณผู้ชมว่าชาวบ้านพูดกันต่อกันไป
ทุกคนตอนนี้อยู่แต่ในบ้าน

พอบอกหมีขอแม่ลูกก็ยิ่งกลัวไง
ถ้าเกิดออกมาแล้วเดี๋ยวมาเจอมันขยุ่มมันขย่ำเอาทำยังไงคะ
ยิ่งประสุทธิ์อำเภอมาบอกก็น่าจะเป็นหมีขอจริง

ทางผอส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับ
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบฮะ
โดยบอกแบบนี้ไอ้รอยที่ว่าเนี่ยไม่ใช่หมี
มันน่าจะเป็นหมาใหญ่คุณผู้ชม
เดี๋ยวนะหมีกับหมามันก็คนละเรื่องเหมือนกัน

ยืนยันไม่ใช่หมีอย่างแน่นอน

แต่ก็ถือว่าใหญ่สำหรับรอยเท้าสุนัข
ดังนั้นเป็นสุนัขพันธ์ต่างประเทศอาจจะตัวใหญ่คุณ

ก็เลยตัดสัตว์จำพวกเสือจำพวกหมีออกไป
เพราะเสือเป็นสัตว์ที่ซ่อนเล็บเท้า
มันจะไม่มีรอยของเล็บใช่ไหมฮะ
แล้วก็ลักษณะรอยเท้าก็ไม่ตรงกับสัตว์ตระกูลหมีอย่างแน่นอน
จึงเป็นไปไม่ได้ที่สัตว์ป่าจะออกมาเดินในที่โล่ง
มาถึงจุดเกิดเหตุได้นะครับ
เขาบอกว่าที่ประสุทธิ์อำเภอสันนิษฐานไว้นะ
ไม่ใช่หมีนะน่าจะเป็นหมานะ
แล้วบอกชาวบ้านไม่ต้องตื่นตกใจนะ
ไม่ใช่สัตว์ดุร้ายไม่ใช่เสือไม่ใช่หมีแน่นอน
เป็นสุนัขที่มันอาจจะมาเล่นกัน

ในพื้นที่ชุมชนตรงนี้มีสุนัขต่างประเทศใครเลี้ยงไว้บ้าง

เพราะตอนแรกนะฉันนับนิ้วมันได้ห้านิ้วไง

แต่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วแล้วเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญ
ก็เชื่อไปสักเจ็ดสิบก็ได้เพิ่มไหม

ก็ป้าบอกดูรอยเท้ามันก็โอ้โห
มันใหญ่ หมาที่ไหนจะใหญ่ขนาดนี้นะ
แล้วแถวนี้มันจะมีใครเลี้ยงหมาหรือเปล่านะ

ก็คลายความวิตกกังวลไปได้ สามสิบ

ป้าก็ต้องไปตามหาหมาใหญ่แล้วมั้ง

เจ้าหน้าที่เขาลงพื้นที่ดูแลความปลอดภัยให้ชาวบ้านแล้วนะฮะ

สันนิษฐานว่าน่าจะเป็น สุนัขนะครับ
สุนัขพันธุ์พันธุ์ใหญ่ซึ่งดูร่องรอยแล้ว

แล้วก็มีรอยฟันกัดแทะที่ที่สุนัขตัวนั้น
เอา ฝังเขี้ยวลงไปในต้นกล้วยนะครับ
แล้วก็จากการพิสูจน์แล้วว่าระดับความความกว้างความยาว
จากการทีมพิสูจน์แล้วว่าน่าจะเป็นสุนัขพันธุ์ต่างประเทศ
ทีนี้ก็เลยแจ้งให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ว่า
ไม่ต้องเกรงกลัวไม่ต้องตกใจ

ถ้าเจอตัวจะได้พิสูจน์ให้ได้ เจอตัวหมีเอ้ย